ข่าวต่อไปเกิดขึ้นที่ปราจีนบุรีโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สามีภรรยาคู่นี้ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
แต่ในในงานศพของฝั่งภรรยานะครับมีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยมาร่วมงานศพ
แล้วอยู่ก็พูดออกมาว่า พ่อพ่อ ผัวฆ่าหนูผัวฆ่าหนู

พอไม่เห็นมา
พ่อ
กันสาย
ตาตาตามมาแล้วตามมาแล้ว

สาย
หนูไม่อยากตายมันฆ่าหนูชนต้นไม้อะหนูไม่อยากตายมันทะเลาะกับหนู
มันทะเลาะกันแล้วมันกินเราจะมันจะตบหนู
มันจะตบหนูไอ้ปอหนูเลยผลักมันรถเลยคว่ำ
หนูเข้ามาบ้านเราแล้ว
ไอ้พ่อไอ้พ่อพาไปเอาหนูมาเร็ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว

บ่เป็นหยังลูกบ่เป็นหยัง
เป็นแบบนี้ก็แตกตื่นกันทั้งงานสิครับ

ของนางสาววัชรินแก่นปรัง

รถชนต้นไม้เมื่อวันที่ห้าตุลาคมที่ผ่านมา

ส่งเสียงเรียกหาในสายแก่นปรังอายุหกสิบหกปี
พ่อของนางสาววัชรินหรือว่าฟ้าใสนี่แหละนะครับ
บอกว่าหนูไม่อยากตายผัวมันฆ่าหนู

คนทั้งงานขนลุกสิครับคุณผู้ชมครับ

อุบัติเหตุเนี่ยเกิดขึ้นวันที่ห้าตุลาคมนะครับ
รถกระบะเสียหลักนะครับ
เพราะว่าถนนลื่นตกร่องกลางถนน
ตัวรถไปชนเข้ากับต้นไม้
สามีภรรยาเสียชีวิตทั้งคู่
เหตุเกิดบริเวณทางโค้งฝั่งตรงข้าม
ธานีรีสอร์ทสายสามศูนย์สี่กบินบุรีโคราช
เขตนาดีปรัชปราจีนบุรีครับ
ส่วนเหตุผีผีเข้าสิงคนในงานงานศพเนี่ยนะครับ
เกิดขึ้นในวันที่สองของการจัดงานศพที่วัดโพธาราม

ในสายครับพ่อของผู้ตายเนี่ยเปิดเผยว่า
วิญญาณลูกสาวมาบอกว่าผัวเป็นคนฆ่าลูก
แต่พ่อก็คิดว่าจะไปเอาผิดผัวก็ไม่ได้แล้วล่ะ
เพราะตายไปพร้อมกันแล้วในที่เกิดเหตุ
ก็เลยบอกวิญญาณของลูกไปบอกว่า

ลูกไปขึ้นสวรรค์เป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์เถิด
พ่อแม่จะเลี้ยงดูหลานให้เป็นอย่างดี
จากนั้นก็นำพระมาคล้องคลอครับ
แล้วลูกสาวนะฮะวิญญาณมันก็ออกจากร่างไป
ก่อนจะจากไปนะครับตรงนี้ก็พีคเหมือนกัน
ยังฝากบอกให้ทุกคนซื้อเลขอายุกับเลขทะเบียนรถด้วยนะ

ถามพ่อว่าลูกสาวอายุเท่าไหร่พ่อบอกสามสิบเก้าปี
ส่วนทะเบียนรถที่ประสบอุบัติเหตุนะครับ
เลขทะเบียนแปดคควายหกเก้า
ย้ำนะครับว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและตัดสินใจนะครับ